วันนี้การท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ

พร้อมกับทุ่มเงินสองร้อยล้านบาท
หวังที่จะคว้าแชมป์ให้ได้ในรูปการณ์นี้อย่างน้อยหนึ่งรายการ
วันนี้ลงสนามนัดแรกของการท่าเรือด้วยนะครับ
แล้วก็ผลงานยอดเยี่ยมเลยครับเก็บสามคะแนนในการเอาชนะพัทยาไปแบบขาดลอยสามต่อศูนย์ครับ
ปีนี้ก็เสริมทัพนักเตะอย่างเควินดีรมรำ ดาแกนบอสโควิช นูรูศรียันเกมและบดินทร์ผาลานะครับ
เพื่อเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับทีมครับ
โดยมาดามแป้งก็กล่าวว่าหลังจากที่ทำทีมมาปีนี้ก็ถือว่าเข้าปีที่สี่แล้วนะครับ
ก็หวังว่าจะทำอย่างเต็มที่และตั้งใจจะทำให้ได้ดีที่สุดนะครับ
โดยทุ่มงบประมาณกว่า สองร้อย ล้านบาท
อีกทั้งยังมีความมั่นใจในตัวโค้ชและนักเตะว่าจะสามารถพาทีมไปสู่เป้าหมายก็คือการคว้าแชมป์ให้ได้อย่างน้อยหนึ่งรายการในฤดูกาลนี้ครับ แน่นอนนะคะคนที่แป้งอดจะขอบคุณไม่ได้อีกครั้งนะคะ
ก็คือโค้ชจเด็ดมีลาภนะคะซึ่งเป็นโค้ชที่พาเราตอนตกชั้นไปอยู่ดิวิชั่นหนึ่งขึ้นมาไทยลีกอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เมื่อหกแมตช์สุดท้ายในปีที่แล้วนะคะก็ชนะห้าเสมอหนึ่งนะคะก็ถือว่าเป็นผลงานที่แป้งนะคะพอใจมากนะคะเหนือสิ่งอื่นใดนะคะแป้งต้องขอบคุณนะคะ
แฟนบอลท่าเรือทุกท่านนะคะที่ยืนเคียงข้างกับทีมมาโดยตลอดนะคะ
ยังไงก็ตามนะคะปีนี้เนี่ยเราอยากให้แฟนบอลท่าเรือเข้ามาเชียร์ให้มากนะคะ
ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าสนามแพทสเตดียมคือนรกของทีมเยือนนะคะ
เราก็อยากให้คงความอย่างนั้นไว้นะคะเป็นที่น่ากลัวของทีมคู่แข่งที่เข้ามา อย่างที่มาดามแป้งบอกเลยนะครับแพสเตเดียมคือนรกของทีมเยือนวันนี้เปิดหัวได้อย่างสุดยอดครับการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับเปิดบ้านเอาชนะพัทยายูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูจากดราแกนบอสโควิชเซจิโอโซเรสและบดินผาลานะครับส่วนคู่อื่นนะครับนครราชสีมามาสด้านะครับเอาชนะ บี จี เอฟ ซี ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ราชนาวีครับชนะอุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์และ พี ที ประจวบ
ซีน้องใหม่ในฤดูการนี้นะครับเอาชนะโปรลิสเทโรไปสามต่อสอง
จริงในเกมนี้ประจวบนั้นโดนไล่ออกไปหนึ่งคนด้วยนะครับ
ในช่วงที่ตามโปรลิสเทโรอยู่หนึ่งประตูต่อสองแต่สุดท้ายคนน้อยกว่า